มาดูเรื่องของการเกณฑ์ทหารกันก่อน

แต่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์วุ่นวาย
อยู่ในสถานที่เกณฑ์ทหารแห่งหนึ่ง

คู่อริมาเจอกันเอ้าตีกันซะงั้นนะฮะ
ตำรวจทหารห้ามปรามแทบไม่ทันเลย
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ

เนี่ยครับ
เป็นเหตุการณ์ขณะที่คนอื่นเขาก็รอเกณฑ์ทหารกันอยู่นะครับ
แต่ว่าวัยรุ่นต่างหมู่บ้านกว่าสิบคนนะฮะ
ก็เดี๋ยวจะถูกประนามนะ
บอกว่าไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคุณนะ
ตีกันได้ทุกที่เลยนะครับนี่แหละครับ
ตีกันหน้าจุดเกณฑ์ทหารโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสัน
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะครับ
ก็ญาติพี่น้องของแต่ละฝ่ายก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละฮะ
ก็พยายามเข้าห้ามปรามลูกหลานของตนเองนะครับ
แต่ว่าโอ้โหด้วยความเป็นวัยรุ่นหัวร้อนมาเจอหน้ากันแบบนี้
เคยเป็นอบริเก่ากันมาก่อนก็ไม่ยอมเลิกกันง่ายนะครับ
หาจังหวะในการไล่ต่อยตีกันเหมือนเดิมเลย
คราวนี้ต้องถึงมือทั้งตำรวจทั้งทหารแหละครับ
ในการวิ่งไปไล่ตะคุบตัวกันชุลมุนวุ่นวายเลยครับ
ญาติญาติที่มาลุ้นลูกหลานเกณฑ์ทหารคนอื่นเนี่ย
ก็ต้องพากันหลบเพราะกลัวว่าจะถูกลุกหลงนะครับ
แต่ว่าภายหลังเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มวัยรุ่น
หัวโจกทั้งสองฝ่ายที่ก่อเหตุวิวาดกันได้สำเร็จนะครับ
ทำให้การเกณฑ์ทหารก็ดำเนินต่อไป
สำหรับในพื้นที่อำเภอประโคนชัยเมื่อวานนี้นะครับ
ถือว่าเป็นวันแรกที่มีการเกณฑ์ทหาร
ทำให้วัยรุ่นต่างหมู่บ้านที่เป็นคู่อริกันมาเจอกัน

ก็ต้องมาเกณฑ์กันพร้อมกันจับใบดำใบแดงพร้อมกัน
แต่ว่าบางคนก็มาลุ้นเพื่อนนะคุณนะ
พอลุ้นเพื่อนแล้วเห็นอริอ้าวไล่ตีกันซะงั้นนะครับ
แล้วเขาบอกมักจะมีปัญหาทะเลาะวิวาดกันทุกปีเลยนะ
ทางเจ้าหน้าที่ต้องมีการเสริมกำลังมาเป็นพิเศษนะครับ
เพื่อดูแลความปลอดภัยในการเกณฑ์ทหารในพื้นที่นี้นะครับ